สวัสดีค่ะ สวัสดีลำบากนิดนึงนะคุณผู้ชม
สวัสดีรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะ ช่วงนี้ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักลมแรงเหลือเกินค่ะร่มคันเดียวอาจจะไม่พอแล้วนะคะ
เสื้อกันฝนต้องมาเสื้อชูชีพก็ต้องมาเพราะว่าอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ทำไมสัปดาห์นี้มันยุ่งยากอะไรขนาดนี้นะคะกว่าจะออกไปทำงานได้
ฝนเยอะแบบนี้เพราะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมมรสุมฝนประจำฤดูเนี่ย
เขากำลังแรงขึ้นกำลังแรงขึ้นจากอะไรก็พายุนู่นตาลิมนู่นตัวแอลตรงนู้นน่ะ
เขาดึงไปก็เลยทำให้มรสุมแรงขึ้นและแถมมีร่องฝนพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
นี่ลักษณะแบบนี้ฝนตกทั่วไทยค่ะย้ำนะคะตั้งแต่เมื่อวานสิบเจ็ด
ฝนตกหนักให้ระมัดระวังค่ะ คุณผู้ชมฝนตกเนี่ยเป็นการตกลักษณะแช่นะคะ
แต่ว่าพื้นที่ที่ฝนตกน้อยที่สุดก็คือพื้นที่ภาคเหนือส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังภาคอีสานค่ะ
ตกได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะและภาคอื่นๆก็ตกหนักสลับกันไปกับเบานะคะ
แต่ไม่หยุดไงตกไปตลอดทั้งวันเลยและนี่คือพื้นที่ที่ฝนตกหนักนะคะ
ประกาศออกมามีประมาณ สี่สิบสี่ จังหวัด ครบค่ะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้
คุณผู้ชมเรื่องของฝนที่ต้องระมัดระวังแล้วเรื่องของคลื่น
อะไรจะขนาดนั้นคะคลื่นในทะเลอันดามันจุดที่มีฝนที่เป็นสีม่วงสีชมพูเนี่ยนะ
นั่นคือจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสี่เมตรและอ่าวไทยก็ไม่น้อยหน้าตรงนี้ค่ะ
ช่วงนี้ใครที่ไปท่องเที่ยวงดออกเรือแล้วกันนะคะ
อุณหภูมิฝนมาอุณหภูมิดีขึ้นประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส

มาทำงานให้ทันนะคะเพราะว่าอากาศน่านอนเหลือเกินค่ะ